อีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ฉันไปเจอวันก่อนคุณโอ๊ตจะผอมแล้วนะคะ
เพราะว่ามีไอดอลเป็นพี่ป๊อปปองกูลนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีไอดอลเป็นพี่ป๊อปจะผอมได้ยังไง?
ผอมเพราะพี่ป๊อปตอนนี้ไปวิ่งใช่ลดน้ำหนักหนัก
ลดน้ำหนักเยอะมากนะคะและที่สำคัญงานฮอตมาก
หนังก็จะมีซีรีส์จะได้จูบกับคุณไอซ์ด้วยพี่แจ๊
หลายคนอิจฉานะจ๊ะอาจจะเป็นยังไงไปฟังคุณโอ๊ตที่จะลดน้ำหนัก

อยากผอมอยากผอมนิดนึงอยากใส่เสื้อผ้าดีบ้าง
อยากจะวิ่งคือตอนนี้ผมกำลังจะย้ายบ้านไปอยู่ออฟฟิศใหม่
แล้วมันจะใกล้กับสวนหลวงรเก้า
ก็เลยนัดกับพี่ในวงดนตรีว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปวิ่งกัน
ผอมลงเยอะมากแต่ว่าก็ไม่อยากผอมเยอะ

ใช่แล้วก็มีเป็นพระเอกซีรีส์ Club Friday ครับเล่นกับคุณไอซ์
ผมพยายามบอกพี่กู่ภูมิกับว่าผมขอ เป็นเลิฟซีนแน่น
อันนี้มันเรื่องของวาสนาพี่แจ๊คมันสู้กันไม่ได้
โถวาสนาว่าไปเพราะหนุ่มหล่อนะคะ